ติดตามกันต่อเนื่องค่ะ ประเด็นเรื่องของการสอบทุจริตของบริษัทโรลส์รอยซ์ของอังกฤษนะคะ
ซึ่งทางด้านของคณะกรรมการปปชก็มีมติให้ตรวจสอบกรณีที่บริษัทโรลส์รอยนั้นก็ยืนยันค่ะ
ว่าได้ให้สินบนกับทั้งบริษัทการบินไทย รวมทั้งเจ้าหน้าที่ไทยเพื่อจะจัดซื้อเครื่องยนต์ของอากาศยานแล้ว
ส่วนทางด้านของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เชื่อมั่นว่าไม่มีเรื่องใดที่เกี่ยวข้องกับกองทัพค่ะ

ไปตามนั้นนะครับ อาจจะมีความเกี่ยวพันกับกองทัพได้ไหมครับท่านหรือว่า ว่าผมไม่ทราบอะอันนี้ไม่ทราบไม่น่าจะเกี่ยวนะกองกองทัพจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อโรลโรลส์รอยนะ ไม่มีหรอกผมว่าไม่น่าเกี่ยวข้องกับกองทัพ อ่า
นะครับยังไงก็คือเดี๋ยวต้องผ่านกระบวนการตรวจสอบอีกทีใช่ไหม ตรวจสอบแต่ยืนยันว่ากองทัพไม่ซื้อโรลส์รอยซ์แน่นะครับไม่มี
ขณะที่พลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจประธานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชระบุ
ที่ประชุมคณะกรรมการปปช ได้มอบหมายให้สำนักการต่างประเทศของปปช ประสานสำนักงานปราบปรามการทุจริตของประเทศอังกฤษ
เพื่อขอข้อมูลมาตรวจสอบ รวมถึงกระทรวงยุติธรรมของสหรัฐอเมริกา คณะกรรมการตลาดหลักทรัพย์อเมริกา
และก็มอบหมายให้สำนักการข่าวและกิจการพิเศษ ประสานกับบริษัทการบินไทยเพื่อตรวจสอบข้อมูลเช่นกัน
โดยเป็นห่วงเรื่องการขาดอายุความในการดำเนินคดีอาญา เพราะการสั่งซื้อเครื่องยนต์ในบางครั้งจาก สาม ครั้ง เป็นระยะเวลาที่นานแล้วค่ะ
พร้อมทั้งระบุว่ายังสันนิษฐานชัดไม่ได้ว่ามีเจ้าหน้าที่หรือนักการเมืองเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ต้องรอตรวจสอบเอกสารก่อน
บอกว่าถือเป็นข่าวดีที่กระบวนการทุจริตประพฤติมิชอบถูกเปิดโปง
พร้อมตั้งข้อสังเกตว่าเหตุใดการบินไทยจึงเปลี่ยนเครื่องยนต์ต่างประเภทถึง สาม ครั้ง
ซึ่งทำให้มีต้นทุนเพิ่มเป็น สาม เท่าในการซ่อมบำรุงเครื่องบิน
และเพราะเหตุนี้หรือไม่ที่ทำให้การบินไทยนั้นขาดทุนค่ะ